ดูเหตุการณ์นี้ก่อนที่จังหวัดลำพูนนะครับ
ยิงกันจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมากลางดึกกลางดื่นเลยละฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
ที่หน้าตลาดแม่บัวเงินตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ากลุ่มคนไล่ยิงกัน
มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนก็คือนายดูสิตยอดดีอายุสามสิบเก้าปี
เป็นคนงานของโรงงานกระเบื้องนะครับ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ใบหน้าแขนขวาแล้วก็ราวนมรวมสามนัด
ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
นายดูสิตคนเจ็บพร้อมเพื่อนอีกสองคน
มานั่งดื่มเบียร์กันที่หน้าร้านขายลูกชิ้นแถวร้านสะดวกซื้อแหละครับ
กระทั่งนายนิพันธ์สามารถอายุสามสิบหกปี
เพื่อนของผู้บาดเจ็บที่ทำงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์

ขณะยืนปัสสาวะมีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนะครับ
เปิดท้ายรถเก๋งสีบอลทองไม่ทราบทะเบียน
ยี่ห้อรุ่นไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเห็นไม่ชัด
แล้วก็นั่งดื่มกินอยู่กับสาว

แต่อีกกลุ่มเปิดท้ายรถนั่งดื่มกินกัน

ไม่สวมเสื้อแล้วมีรอยสักรูปปีกนกที่หน้าอก
ตะโกนแล้วก็ให้ของลับกับกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
พร้อมกับด่าว่าเอามายืนฉี่ตรงนี้ทำไม
นายนิพันธ์ก็เลยเดินกลับไปบอกนายดูสิตผู้เจ็บ

แต่นายดูสิตบอกให้เพื่อนนั่งลงแล้วก็เงียบกันไว้

นี่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังเสียงดังโวยวายไม่พอใจ
แล้วก็คว่างขวดโซดามากลางถนนหน้าร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้นะฮะนายดูสิตคนเจ็บเนี่ยอารมณ์ขึ้นเลยคุณ

แล้วก็ลุกขึ้นไปเดินถามถามว่าจะเอายังไง
สุดท้ายมีเรื่องกันจนกระทั่งมีการใช้อาวุธปืนเนี่ย
ยิงใส่นายดูสิตจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนอีกฝั่งก็พากันหลบหนีไปนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งหาเบาะแสผู้ก่อเหตุจากทะเบียนรถ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพื่อหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจกลางเมืองลำพูนเมื่อคืนนี้นะครับ